ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ความเนียนของเนื้อนะครับบางทีเนี่ยเราจะเห็นหยกเนี่ยจะมีจุดขาวๆจุดดำๆอะไรพวกนั้นเนี่ยครับ
ยิ่งน้อยยิ่งดี ดีมาก อย่างนี้แหละฮะ เท่าไหร่ครับ
อันนี้สามล้านครับ สามล้าน สามล้านมันมีชื่อเรียกของเขาไหมฮะ
มีชื่อเรียกว่าหยกจักรพรรดิ ครับฟังชื่อดูก็น่าเกรงขาม หยกจักรพรรดิ
หยกจักรพรรดิคนทั่วไปใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันสำหรับจักรพรรดินะครับ

เหมือนกับที่พม่าเนี่ยถ้าสมมุติใครติดตามข่าวพม่าคือเขาขุดอุโมงใช่ไหม
ปรากฏว่าทั้งจังหวัดนั้นใต้อุโมงเจอหยกหมดเลย

คือพม่าเนี่ยคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเจอหยกกันทั้งประเทศเลย

เจอกันเฉพาะตอนเหนือที่ติดกับที่ติดกับจีน
จีนเขาก็เลยพยายามที่จะจะเข้ามาพยายามเอา เอามาเอาไป
เอาไป เพราะจีนเขาเขาถือหยกมาก
คือคนพม่าสำหรับคนพม่านะครับหยก ไม่ได้เป็นอัญมณีหลักเลย
เขาจะไปชอบพวกเพชรทับทิม มรกฏนะครับ
แต่คนที่แบบข้างคล้ายเนี่ยจีนเลยนะครับ

หนึ่งหยกที่เก่าแก่ที่สุดที่คุณเคยได้ยินมีประวัติมากี่ปี

คือของโบราณต่างๆเนี่ยที่ทำที่มนุษย์ทำขึ้นมานะครับ อืม
ส่วนใหญ่ถ้า แปดพัน ปีนั้นไม่เหลือละ ย่อยสลายไปหมดแล้ว นะครับอืมใช่สิ

แต่หยกมันมีมาอยู่แล้วไงครับมาเป็นเป็นล้านล้านปีนะครับ
เขาแค่แกะแล้วก็หลายชิ้นมันอยู่ในดินนะครับ
เวลาเราเอาขึ้นมาเวลาขุดเจอเนี่ยข้างนอกมันก็จะเป็นเปลือกเลย
ขอดูของในตัวเขาก่อนแล้วกันอันนี้คือหยกจักรพรรดิคืออันนี้ใช่ไหมฮะ
ล้านอย่างนั้นนะฮะแล้วก็มีอย่างอย่างที่ห้อยอยู่นั่นคืออะไรฮะ
ที่ห้อยนี่คืออย่างที่ผมบอกไปเป็น บี ดิส นะครับ
แต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยผมดีไซน์ให้มันเป็นเหมือนหยินหยางนะครับ
อยากจะพูดอะไรคือปู่เคยสอนไว้เขาบอกว่าให้พูดตรงที่เป็น

ใช่ที่เสียไปแล้ว อ๋อเวลาขอพรหรืออยากจะคุยกับคน เออคุณพูด

ปู่ยกมรดกให้ทั้งหมดอย่างนี้
ไม่ได้เอา ขอดูดิ อย่างงี้

สองแสนอะไรอีกตรงนี้

บอกว่าให้รวยเฮง

อ๋อชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกเลยครับที่คุณแม่ให้มา
ตอนนั้นผมเริ่มเข้ามาในวงการหยกใหม่ๆ

คุณแม่ก็ให้ชิ้นนี้มาเพราะว่าชิ้นนี้เนี่ยดูดูสี เขียว เขียวมาก
เคยรู้จักเฮ่งเจียไหมครับ กระบองหงอคงใช่ รู้จักกระบองกระบอง
กระบองหงอคงมันคืออะไรก็คือเสาที่ค้ำสวรรค์อยู่แล้วเขาไปขโมยมา อ๋อ
แล้วมันก็คือแท่ง เขาดำน้ำไปขโมยมาจากวังบาดาลนะ นั่นแหละครับ แต่ชิ้นนี้คือ
นี่ก็เป็นโดนัทเหมือนกันนะครับนี่ล้อมด้วยไพลิน นะครับแต่ชุดนี้เนี่ยผมอืม

อันนี้ก็ประมาณสี่แสน ครับผม สี่แสน อันนี้

คือดีไซน์พวกนี้เนี่ย

เพราะว่าดีไซน์หยกส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่

คุณไปเอานาฬิกาแบบแพง ใช่
แล้วก็ไปลื้อหน้า

คำว่ารื้อนี่อาจจะดูโหดร้ายไปนิดนึงจริง

แล้วผมก็เจียให้มันเท่ากับหน้าเดิม

มันราคามันก็ต้องเพิ่มสิครับเพราะว่าเราเพิ่มมูลค่า

แล้วมันก็ไม่ได้เสียหายมันก็กลับมาเหมือนเดิมได้

แต่ชิ้นที่ผมอยากโชว์ที่สุดคือชิ้นนี้ นะครับ เป็นหยกสี นี่นี่คุณ หนุ่มดูสิ
ขาวนะครับ เนื้อใสนะครับเห็นไหมฮะใสขนาด ฮะ
ที่เห็นเห็น เห็นข้าง ในแล้วเห็นเห็น เห็นเข้าไปถึงข้างในเลย นะ
เหมือนพวกคล้ายแก้วพวกแก้วขนเหล็กเนี่ยนะ
หายากกว่าเยอะมากครับ

แต่เป็นเป็นชิ้นที่ผมจะต้องติดตัวทุกครั้ง
เวลาผมไปประมูลหยกที่พม่า

เมื่อกี้ที่คุณมดดำถามความหมาย
ความหมายสีขาวเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับ

จะมีหยกขาวสักชิ้นหนึ่งเนี่ยแหละ
ไม่แหวนก็เป็นพวงกุญแจหรือจี้นะครับ

ถ้าถ้าเห็นห้ามห้ามใส่

ถ้าเป็นหยกขาว หยกขาวห้ามใส่เลยอย่างเงี้ยเหรอ

เขาบอกว่าสักหมื่นก้อนแสนก้อนจะมีสักนิดเดียวเนอะ
ในหลักเป็นหลายๆตันนะครับ

ปิ๊ง อาจจะเป็นก้อน ถูกไหมฮะ

สมมุติหยกมามาเป็นก้อนก้อนเท่าโต๊ะเนี้ย

ของก้อนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ถูกต้อง

จุดนี้เป็นสิบล้านจุดนี้อาจเป็นร้อยล้าน

ตั้งแต่แกะสลักยันคุณภาพที่
ทำเป็นจิวเวลรี่ได้นะครับซึ่งอันนี้

เรามาดูกันเลยดีกว่าวันนี้คุณชานนท์เนี่ย

แล้วสำหรับมูเตรูเรื่องอะไร

ถือดีๆนะฮะ ตัวใครตัวมันนะครับ

คุณถือมาสะดงสะดุดไปนี่ผมไม่รู้เลยนะ
อ่า

มีทั้งสีเขียวและสีดำอยู่ในก้อนเดียวกัน

สีเขียวเนี่ย เกิดจากธาตุโครเมียม

คุณภาพดีนะครับ จะเห็นเป็นสีเขียวเลย

คุณต้องพกเลย

จะไม่เห็นอย่างนี้เลย อืมแล้วแล้วกำไรนั้นนะกำไร ใช่ครับ
ก็เห็นบ้างแต่ว่าคุณภาพคือไม่ได้เป็นคุณภาพขนาดนั้น

เป็นคุณภาพกลางๆเห็นเห็นสีเขียวบ้างนะครับ

อันนี้สีเขียวเข้มเลยนะครับ อืม
นี่ก็สวยนะครับ ฮะ

ชอบสีม่วงเพราะว่าความหมายที่ดี
ความหมายของสีม่วงก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ
ใส่แล้วสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ

แตกสิถ้าดวงดวงไม่ดีก็แตก
คือแตกแต่ว่าจะเป็นหินที่แตกยากที่สุด
แต่แต่แปลกมากผมจับนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ
ใช่ครับเขาดูดพลังความเย็นได้ดีกว่าหินชนิดอื่น

ถึง เป็นล้านไง เวลาใส่ใส่แล้วเราจะแบบ

แล้วเขาให้เขานอนอยู่ในหลุมไปเลย

อันนี้เขียวขาวแต่ช่วงเขียวเนี่ย
ถ้าเขียวแบบนี้นะครับทั้งวงนะครับ
พูดกันเป็นหลายร้อยล้าน ฮะ อุ้ยฉันจะเลิกเป็นดาราแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมจะมองไม่เข้าใจเอาก้อนเมื่อกี้มาไอ้ก้อนที่เป็นหิน นี่มองอย่างนี้เนี่ย

เขาจะเจาะไว้ให้ดูว่ามันเป็นหยกอยู่ข้างในอย่างนี้ นี่ ตรงนี้เรียกว่าหน้าต่างหยกนะครับ
เจ้าของหยกก็จะเปิดให้ดูนิดนึง นะครับเพื่อให้พอเห็นว่าข้างในเนื้อเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็แต่สีเนี่ยกระจัดกระจายดูไม่รู้เลยนะครับก็ วิธีเดียวก็คือต้องผ่า นะครับ คือถ้าผ่าดูครั้งหนึ่งแล้วมันต้องผ่าแล้วก็ กระเทาะอันนี้ออกใช่ไหมฮะจริงๆแล้ว
มีสีก็ไม่ต้องผ่าอีกแล้ว แสดงว่าอันนี้ที่คุณซื้อมาคุณเสี่ยง เพราะคุณเห็นหน้าต่างอันนี้ว่ามีสีเขียว ผมเสี่ยง ถูก
คุณเสี่ยงซื้อมาทั้งก้อนแบบนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะมีแบบนี้ทั้งก้อนหรือเปล่า ใช่ครับ
ปรากฏว่าคุณตัดมาก้อนนี้เป็นไงฮะ นี่ไม่มีอะไรเลย ซื้อมาแสนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อาจจะเหลือประมาณหลักพัน นะครับไม่มีสีอะไรเลย ใช่ครับ ไม่มีอะไรนี่เป็นหยกนะฮะแต่ไม่ได้มีสีเขียว มีอะไรเลย จะ มีแค่จุดนี้จุดเดียว เนี่ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือถือว่า อ๋อเขาก็เลยไปแกะพระกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะคืออย่างคนจีนเนี่ยส่วนหนึ่งที่ชอบซื้อหยกเพราะความเสี่ยงตรงนี้แหละ ได้ก้อนหนึ่งแล้วแบบชีวิต อ๋อ
คุณภาพส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอาไปไว้แกะสลัก นะครับแต่คุณภาพที่เป็น gem quality เนี่ยน้อยอ๋อ
มาก อย่างเงี้ยอย่างกำไลวงนี้เนี่ย อันนี้คือคุณภาพทำจิวเวลรี่ได้เลยนะครับเพราะว่า
ใสมาก อันนี้ประมาณสองล้าน เท่าไหร่ฮะอันนี้ เขาช่วยอะไรอันนี้อะไร หยก
ขาวเนื้อใสนะครับอันนี้คือเนื้อแก้ว ซึ่งเนื้อแก้วเนี่ย ผมถือ จน ชำนาญแล้ว คุณถืออย่างนี้คุณไม่กลัวมันหล่นเหรอ เขาถือมาทั้งชีวิตไม่แล้วถ้าเกิดอุ้ยตกใจเดี๋ยวก็หล่นนี่ก็ตกใจไม่ถ้าเกิดหล่นไปแล้ว ถ้าหล่นไปแล้วแล้วหักถ้าหักไปนี่หมดราคาเลยไหมโอ้ตายหนุ่มตกใจทั้งวัน เลยอะ
ใช่ครับถ้าถ้าแตกปุ๊บก็คือ
ราคามันไม่ใช่เหลือครึ่งมันหายไปแบบ

เมื่อก่อนเป็นปู่ย่าเคยให้กำไรหยกมา

เราไม่สบายหยกจะเปลี่ยนสี

หยกที่เปลี่ยนสีเนี่ยผมผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องผิวหนังคนเรานะครับ

ลองสังเกตดูว่าผิวหนังเราจะแห้ง

สาเหตุที่หยกดูดูสว่าง

เพราะว่า น้ำมัน

แร่ธาตุที่ออกมาจากเหงื่อเราเนี่ย

เปลี่ยนสีไหมผมว่ามันจะดูฉ่ำขึ้น

มันต้องมีเรื่องราวของ

รวมถึงสิ่งที่คุณต้องได้จากหยกมาบ้าง

แล้วได้ตามที่ขอบ้างไหม?

คือทุกครั้งผมจะขอให้ไปประมูล

ที่ผ่านมาผมยังไม่เคยเสียเลยนะครับ อ๋อเหรอ
ใช่ครับยกเว้นก้อนเนี้ย หลังจากนั้นก็ดีหมด ผมจะเล่าให้ฟังตอนนั้น รู้จักครูบาบุญชุ่ม ให้ผมไหมล่ะก้อนเนี้ย

คนเหมือนเป็นพี่น้องกันครูบาเทืองกับครูบา
ตอนนั้นผมได้มีโอกาสไปบวชกับท่านนะครับแล้วก็ท่านก็มาเยี่ยมที่ที่ร้าน

โต๊ะเลยฮะตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีมียันนั้นอยู่

เวลาผมเอาหยกมาดูมาส่องก่อนที่จะไปผ่าเนี่ย
ทุกครั้งจะได้ของดีตลอด
ทั้งๆที่ข้างนอกอาจจะไม่มีสี นะครับ
เวลาผ่าเข้าไปแล้วเนี่ยเจอสี

ก็เป็นอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่ง
ในการที่ทำให้หยกไปพาหยกดีมา

ครูบาบุญชุ่ม เคย ทัก
ปกติท่านจะไม่ค่อยทักใครเท่าไหร่นะฮะ
ท่านเคยทักถึงอดีตชาติของคุณไว้ด้วย
ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกัน
ท่านทักตรงกับครูบาเทืองทักเหมือนกันนะครับ

คนละสถานที่ด้วย ท่านทักว่า ยังไงฮะ ใช่ครับ แต่ว่าท่านบอกว่า ท่านเห็นชาติที่แล้วของผม นะครับ ครับ
ว่าเป็นคนของครูบาศรีวิชัยนะครับ
ครูบาศรีวิชัยคือสร้างสร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ
สมัยนั้นเนี่ยมีโยมอุปถากคนหนึ่ง
ชื่อว่าขุนกันชนะนนท์นะครับ
ซึ่ง เอ่อเป็นเป็นผู้กว้างขวางและมีมีเงินเยอะมากนะครับเป็น คนที่ใชในสมัยนั้น
เป็นคนที่ บริจาคสนามบินที่สนามบินเชียงใหม่ตอนนี้

ปัจจุบันเนี่ยบริจาคให้รัฐนะครับ
แล้วที่แปลกคือ ชื่อของท่านเนี่ยกลับมาคล้องจอง
กับชื่อผมกับน้องชายโดยที่ไม่เคยคิดมาก่อน

ชื่อของผมเนี่ยชื่อจริงใช่ไหมฮะชื่อชานนท์
ชื่อน้องชายผมชื่อชนะ นะครับ
ขุนกันชนะนนท์ เป็นคล้องกัน ตอนที่ท่านทักนี่คุณ ครับ
ตอนนั้นผมประมาณสิบกว่าเองฮะ
ท่านบอกมึงเป็นเป็นท่านนี้เหรอ

แยกออกมา แยกแยกภาคออก มานะครับ อื มอืมอืมอืม

โรงงานผมเลยอยู่บนดอยสุเทพนะครับ
แล้วก็บ้านก็อยู่ตรงสนามบินเลย

จะขนหยกหรือของสะสมเนี่ย
มาให้ดูกันแบบเต็มเลยนะครับว่า
ของของเขานั้นมีอะไรที่เด็ดบ้าง

เอาไว้สื่อสารกับสวรรค์เหมือนกันนะครับ

อารมณ์ดีใช่ครับอันนี้จากราชวงศ์

แต่ว่าจริงแล้วคุณผู้ชมครับมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ
ที่ทางคุณไม้ไม่สามารถนำมาในรายการได้

แล้วก็ยังเป็นชิ้นที่ชาวบ้านเชื่อกันนะครับว่า

รอดตายถึงสามสิบสองคนนะครับ